Happy มากมีมีข่าวแบบนั้นให้เจ because he deserves everything เขาเป็นคนที่เอ่อทำงานเยอะ work hard เป็นคนที่เอ่อ had many.
แบบมีคนบอก like many years ago เขาตัวเล็กไปอะไรแบบนั้น Now you can see in J League เขาเป็น one of the best and uh, I'm very happy.
Happy for him and I hope Bundesliga will be very nice ครับ I รู้ปีนี้เป็น ยากนิดหน่อยมาเชียร์เราที่สนาม ก็แบบนี้ก็ดูแลตัวเองก่อนที่บ้านเชียร์
เราที่ทีวี and uh, yeah อยากบอกขอบคุณครับทุกคนนะครับ